เรามาตามกันต่อกับข่าวช็อกวงการบันเทิงนะคะของอดีตพระเอกชื่อดัง
คงจะได้ยินข่าวมาแล้วเมื่อวานนะคะ ว่าอาเนี่ย
ป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ยแหละคุณผู้ชมแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ค่ะซึ่ง
ข่าวลือข่าวนี้จริงมันมีมาก่อนหน้านี้แล้ว
รักษาตัวด้วยโรคมะเร็งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนก็สงสัยว่าจริงหรือเปล่าค่ะ กระทั่งนักข่าวได้สอบถามผู้พันเบิร์ดค่ะในวันที่เดินสายโปรโมทกิจกรรมของกองทัพบกนี่แหละค่ะ อืม
ผู้พันเบิร์ตให้ข้อมูลบอกนะคะว่า
เอกสรพงศ์เนี่ยกำลังรักษาตัวจากเจ้ามะเร็งร้ายจริงค่ะ
โดยมีภรรยาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
นะคะแล้วก็อาการโดยรวมก็ดีขึ้นเรื่อยนั่นเองค่ะ

โทรศัพท์สอบถามพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะ
เปรียบเหมือนลูกเหมือนเด็กสร้างของสรพงษ์ชาตรี
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าสมัยก่อนหน้านี้

พี่เอกสรพงศ์เป็นคนตั้งชื่อให้นะ
ชื่อเอกเนี่ยมาจากเอกสรพงศ์
ชื่อพันธุ์มาจากพี่พันคำ
ซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดังยุคนู้นนั่นเองค่ะ

ข่าวอาการป่วยของสรพงษ์ชาตรีมาตลอดค่ะ

อาเอกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ
แต่เข้ารับการรักษาจนหายดีแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติค่ะ

คราวนี้สุดหนักค่ะแต่ก็มีคุณดวงเดือนศรีภรรยาแล้วก็ครอบครัว
ลูกทั้งสี่คนเนี่ยแหละค่ะคอยดูแลค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อเร็วนี้พี่ท็อปพี่ไทยก็เพิ่งไปเยี่ยมมานะคะ
แต่กำลังใจก็ดีมากออกมาเดินเล่นในสนามได้แล้ว
ส่วนตัวนะคะเชื่อว่ายังไงสรพงษ์ชาตรี
พระเอกขวัญใจคนไทยทั้งประเทศก็จะต้องหายวันหายคืนแน่นอนค่ะ
คุณเดือนนะฮะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
พี่เอกเนี่ยไปตรวจไปตรวจมะเร็งเนี่ยเป็นตั้งแต่สองสามปีที่แล้ว
ไปตัดอะไรออกก็โอเคหายไปแล้ว
มาปีที่แล้วเนี่ยมาปีที่แล้วอะ เริ่ม อืม
เริ่มกลับมาเป็นอีก เริ่มกลับมาเป็นอีก ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะมันจะลามไปไปไปตรงไหน

แต่พี่เอเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ใครมาเยี่ยมแบบทั่วไปนะ
ใช่นะคะก็พี่ไทยขอความร่วมมือด้วยนะคะ
ก็พอหลายคนทราบข่าวจะไปเยี่ยม
คือไปเยี่ยมไม่ได้นะคะเพราะว่าอาดวงเดือนก็คือเป็นห่วงพี่เอกนะคะ

แล้วก็ โควิดด้วยนะคะ ปลอดภัยเรื่องเชื้อโรค
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเป็นมะเร็งสมองหรือเปล่า

ตอนแรกเป็นมะเร็งลำไส้ผ่าตัดออกไปแล้ว
แต่มันกลับมาใหม่แต่ไม่รู้มันจะลามไปส่วนไหนนะคะ
ก็บันเทิงไทยรัฐส่งกำลังใจให้ครอบครัวของพี่เอกสรพงศ์ด้วยนะคะ